คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถจักรยานยนต์ของแฟนสาว

ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ยังเมามึนอยู่นะฮะ
ขี่รถซ้อนรถตามกันมา

ก็คนมันอารมณ์สุนทรีก็จะร้องเพลงก็ไม่แปลกป่ะ
ร้องเพลงหมอลำเสียงดังกลางถนนปรากฏว่าถูกรุมตีฮะ

โอ้โห ทำไมอะก็ แค่ผมร้องเพลงกันมาหลังมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง โอ้ ย

นี่ไงถึงถามว่าร้องไม่เพราะร้องเพี้ยนหรือยังไงคะ

เดี๋ยวมาไล่ตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันนะฮะ

ริมถนนห่างจากสี่แยกไฟแดงแยกหนองสาย
เขตเทศบาลนครอุดรธานีเนี่ย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
มีรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงขี่นำใช่ไหม
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันขี่ตาม

คนซ้อนท้ายนี่แหละเป็นแฟนของผู้หญิงคันข้างหน้า

คนซ้อนท้ายนี่แหละเป็นคนที่ตะโกนร้องเพลงหมอลำตามเส้นทางมา
แล้วก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนรุมนี่แหละ
ใช่ฮะเพราะโดนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
โอ้โหคุณมารุมล้อมแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเจ็บหนักเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามกับคนเจ็บพี่

คือนายสุรโชคจงย่อกลางหรือว่าพี่เต้ย
แล้วก็แฟนสาวของเขาคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้า

ก็คือคุณแคทนะฮะนางสาวสุธาบรินีนะครับ
เป็นสามีภรรยาที่ถูกทำร้ายเพราะผู้หญิงก็ถูกทำร้ายด้วยเหมือนกัน

เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสาม มกราคมคนละแผนบวก
พวกฉันก็ไปเที่ยวงานบุญประจำปี
ที่วัดดงอุดมวนารามนะฮะ
มีหมอลำชื่อดังศิลปินภูไทยขึ้นแสดงนะครับ
ช่วงหมอลำใกล้เลิกก็พากันกลับบ้านแล้ว
โดยสามีฉันเนี่ยโดยแฟนหนุ่มยังไม่เป็นสามี

ซ้อนท้ายนายเชนหนุ่มรุ่นน้อง
ส่วนนางสาวแคทผู้หญิงคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์นำหน้ามานะครับ
พอออกจากวัดมานะฮะก็จะเป็นแยกไฟแดงหนองใส
ก็จอดรอสัญญาณไฟปกติแล้วฮะ
จากนั้นมันได้ยินเสียงเพลงจากเวทีหมอลำ

นายเต้ยซึ่งก็อยู่ในอาการเมาก็เลย
ตะโกนร้องเพลงตามหมอลำด้วยความสนุกสนาน
ตะโกนร้องเพลงตามหมอลำตามเส้นทางตรงนี้
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กันออกมาจากแยกไฟแดง
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มารุมล้อม
แล้วหลังจากนั้นตีพวกเธอทันทีฮะ

พวกหนูเลยจอดแล้วเขาก็คือขี่ประกบซ้ายขวา
พอประกบซ้ายขวาปุ๊บเขากับเขาก็คือ
ก้าวรถลงมาคือกำปั้นฟาดหน้าแฟนหนูเทื่อนึงเลย
หนูก็เลยพักออกพักออกก็เลยบอกว่าเข้าใจผิดจ้ะ
เข้าใจผิดหยุดก่อนเขาก็คือกำปั้นเวียงใส่หนูเลย
หนูก็เลยบอกว่าหยุดก่อนเข้าใจผิดเข้าใจผิด
เขาก็บอกฟังคือตอนนั้นคือตีแฟนหนูเลยสินะ

ก็คือฟาดได้สองเทื่อนอกนั้นก็คือ

ส่วนพี่เต้ยเนี่ยเล่าไม่ไหวแล้วแขนก็หักหัวก็แตก
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกไงคือฝั่งผู้หญิงบอกว่าหยุดก่อนจ้าเข้าใจผิดจ้
เข้าใจผิดจ้าแต่ไอ้ฝั่งนั้นมันคิดว่าสิ่งที่พี่เต้ยร้องเพลง

ไปด่าไปตะโกนท้าทายซึ่งจริงพี่เต้ยบอกไม่ใช่
ผมได้ยินเสียงหมอลำแววแล้วผมยอมรับผมมึนผมเมาอยู่

ส่วนอาการบาดเจ็บของพี่เต้ยเนี่ยศีรษะแตกแขนหักนะฮะ
จริงแล้วที่แขนหักเป็นแขนหักซ้ำนะ
ตอนที่โดนก่อเหตุโดนรุมเขารู้เลยว่าแขนหัก
เพราะแขนข้างนี้เคยหักมาก่อนเมื่อหลายสิบปี
อย่างนี้จะหนักสิถ้าเกิดว่ามาหักอีก
พอครั้งนี้โดนซ้ำอาการมันเลยหนักกว่าเดิม
ไม่รู้ว่าจะต่อกระดูกต่ออะไรได้หรือเปล่านะฮะ
เรื่องต้นไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานีไว้แล้ว

อยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบ

ค่าเสียหงเสียหายค่ารักษาพยาบาล

และแขนแขนขวาสำคัญนะ

และอย่างพวกคุณเข้าใจผิด

ผมแค่ร้องเพลงมาตามทางผมผิดอะไรนะฮะ